เรื่องนะคะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า และเราต้องให้กำลังใจด้วย
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ท่านป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปก่อนหน้านี้นะคะ
มีข่าวออกมาตอนแรกอาการท่านโคม่าอีกสักพักบอกว่าอาการท่านดีขึ้น
แต่ตอนนี้ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมหน่อยนะคะส่งไปให้ถึงท่านผู้ว่า
เพราะว่าอาการท่านกลับมาวิกฤตอีกแล้วนะคะต้องดูเป็นแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย
และมีอาการดื้อยาด้วยนะคะ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
เปิดเผยความคืบหน้าอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
โดยบอกว่าตอนนี้อาการของท่านผู้ว่าค่ะกลับมาวิกฤตซ้ำอีกครั้ง
ติดตามแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง
พบว่ามีอาการติดเชื้อแบคทีเรียที่ปอดพบภาวะการดื้อยาหลายชนิด
ขณะนี้มีการปรับยาปฏิชีวนะตัวใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะให้ผลดีและไวกับเชื้อแบคทีเรีย
ต้องรอดูอาการอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าจะตอบสนองกับยาใหม่ที่ให้ไปหรือไม่
ตอนนี้เองนะคะทางทีมแพทย์ให้ยานอนหลับ
เพื่อไม่ให้ท่านผู้ว่ามีอาการต้านเครื่องช่วยหายใจและได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่
ส่วนเรื่องการทำงานของสมองยอมรับว่ามีผลกระทบแน่นอนค่ะ
เพราะผู้ว่าวีรศักดิ์อายุมากแล้ว
มีโรคประจำตัวก็คือโรคหลอดเลือดทางสมอง
ดังนั้นถ้าอาการเป็นแบบนี้
นอนโรงพยาบาลนานกว่านี้สมองจะสั่งการช้ากว่าคนปกติ

กรณีที่คณะก้าวหน้าออกมาวิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า
ล่าสุดนายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการ
ร่วมกับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปแจ้งความค่ะ
แจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เอาผิดนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
ฐานความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
และความผิดตามมาตราขออภัยนะคะตามพรบคอมพิวเตอร์
จากกรณีไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ควิจารณ์การจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า
และในคำพูดมีการพาดพิงถึงสถาบันด้วยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะนายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เปิดเผยบทความให้ข้อมูล
เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนหนึ่งระบุแบบนี้นะคะ
มีความเข้าใจผิดพลาดหลายประการเกี่ยวกับวัคซีน
ในฐานะนักวิชาการด้านไวรัสวิทยาและวัคซีน
จำเป็นที่ต้องออกมาชี้แจงให้ถูกต้องว่า
การให้วัคซีนปัจจุบันเป็นวิธีการเสริมจากการป้องกันที่มีอยู่แล้ว
เช่นสวมหน้ากากอนามัยซึ่งถ้าเราทำได้ดี
การให้วัคซีนก็ไม่ถึงกับต้องเร่งรีบมากจนเกินไป
รอการศึกษาให้ได้วัคซีนที่ปลอดภัยดีกว่า
เนื่องจากวัคซีนตัวแรกที่ออกมาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวัคซีนที่ดีที่สุด
ซึ่งประเทศไทยไม่ได้มีการระบาดอย่างรุนแรงดังเช่นในสหรัฐ
ดังนั้นการตัดสินใจสายกลางจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด
เพื่อเลี่ยงข้อกังวลเกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนหลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ
คุณหมอยงระบุถึงการผลิตวัคซีนในประเทศไทย
สิ่งที่ไทยได้คือการส่งต่อเทคโนโลยีในด้านการผลิตชีววัตถุ
ที่มีความสำคัญมากในอนาคต
และขณะนี้บริษัทใหญ่ที่ทำได้ในประเทศไทยคงหนีไม่พ้น
ส่วนบริษัทอื่นยังไม่มีศักยภาพเพียงพอ
ฝากคนไทยแสวงหาความรู้

ระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วเราจะผ่านวิกฤตมหาโรคระบาดนี้ไปด้วยกันค่ะ
นี่คือคำชี้แจงออกมาจากคุณหมอยงนะคะ